สนับสนุนโดยบริธานาคารกรุงเทพฯ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ศ ขอ
ผู้ให้รับใช้คนดี

พอได้คืนสดชื่น

สนุนโดยบริธานาคารกรุงเทพฯ

พ่อแม่พูดอะไรไม่ฟังแล้วเพราะว่าเขาเรียนรู้จากอย่างอื่น
จากโลกโซเชียลที่มีหลายอย่างยั่วใจทำให้เด็กติด
แล้วก็ไม่ค่อยฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่

ก็มีให้เขาฟังเพลงส่วนมากเราต้องปลูกฟังเขาว่า
สิ่งนี้มีประโยชน์นะสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์นะ
เวลาไปตลาดนัดหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะถามว่าอันนี้มีประโยชน์ไหม
เขาก็จะถามเราก่อนว่าจะซื้อของแต่ละอย่างมีประโยชน์ไหมพ่อ

เขาบอกว่าของเล่นแป๊บเดียวก็พังก็เสียแล้ว
แล้วเขาเล่นอะไรพี่เป็ดให้ลูกเล่นอะไร
มีของเล่นที่พี่หนุ่มสันติสุขให้ไปนะครับ
เขาก็จะเล่นบ้างเป็นบางวันแล้วก็ส่วนมากจะเขาจะมาร้องเพลงมากกว่า

ครับ คุณป่าให้อะไรไปคะครั้งที่แล้ว เลโก้ ไปตัวต่อ ตัวต่อ

อันนี้ยังมีประโยชน์เนี่ยมาต่อ
พอไปถึงเขาก็ช่วยกันต่อสองคนพ่อลูก

บางทีเด็กก็ต้องเล่นบ้างนะเพราะว่าเขาเป็นเด็ก
ก็ต้องเล่นเล่นเพื่อจริงเล่นเพื่อให้เกิดทักษะเกิดพัฒนาการทางสมอง
น้องโอมก็จะฟังเหตุผล

น้องโอมถ้าเป็นเด็กดีเนี่ยจะไม่โดนครูตีนะอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าน้องโอมไม่เคยเดินครูตีเลย

อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นคงจะอยากได้เคล็ดลับ

ขั้นแรกเราต้องให้ความรักเขาก่อน

แล้วก็ยกตัวอย่างสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็สิ่งที่ดี

เอาของเล่นไหม เคยครั้งแรกแรกมีบ้างครับ
แต่เราก็บอกกับแฟนบอกว่าไม่ต้องให้ถ้าเขาอยากได้

ต้องใจแข็งเนอะครับก็

น้องโอมสิ่งนี้มันไม่มีประโยชน์นะลูก
ก็มีเยอะแยะไปมาร้องเพลงให้พ่อฟังดีกว่าอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ไม่รักแต่ว่าอยากให้ลูกมีเหตุผลเนาะพี่เป็ดนะ

เผื่อท่านไหนที่แบบว่ากำลังมีลูกในวัยเดียวกัน

เพลงแรกร้องถูกป่ะ

ยังไม่บอกยังไม่บอก โอมจะยังไม่ได้รู้หรอก
จนกว่าจะร้องครบสามเพลง
เพลงบอกทีเดียวเลยบอกเพลงที่หนึ่ง

นะครับเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้นะฮะถ้าร้องได้สองเพลงนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
เพลงที่๒เพลง
นี่คือเพลงที่สองของน้องโอมค่ะ

ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเป็นปุ๊บ

มองตากับคุณพ่อคุณแม่ได้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลือกให้ดีมีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก

หนึ่งครับ

แล้วล่ะ อีกเพลงหนึ่งเอง ใช้ก็ได้

ตอนนี้เหลืออีกสองแผ่นนะครับ
น้องโอมมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่น
ตอนนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่น

เปิดไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับโทรหาคนรู้จัก แผ่นที่สองของน้องโอมนะครับเลือกมาแล้วนะครับ

ตัวช่วยก็คือ โอม ตัวช่วยของโอมแผ่นที่หกก็